เรื่องราวที่กำลังด่งดังในโลกโซเชียล
เขาตั้งชื่อให้เป็นครอบครัวหัวร้อน
ให้คุณผู้ชมตัดสินเองว่าร้อนจริงหรือเปล่า
ก็คือขับรถไปจอดในที่ห้ามจอด
ตำรวจก็เข้าจะไปจับกลุ่มจะไปเขียนใบทรงใบสั่ง

ครอบครัวนี้เข้าไปต่อว่าต่อขาน

จบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์มานั่นนี่มากมายทีเดียว

ก็ผิดก็โดนไปสองข้อหาทีเดียว

เคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะมีคลิปออกมาด้วย
ไปชมคลิปแรกกันก่อนเลยครับ
จะไม่โดนตัวกันนะเราจะไม่โดนตัวกันเลยนะ เราพูดกันตามกฎหมายนะ

ถ้าตามกฎหมายนาทีเดียวหรือครึ่งนาที

ขาวแดงอะค่ะ น้องครับน้อง
คุณแม่น้องที่บอกว่าจบนิติศาสตร์มามันผิดกฎหมายอยู่แล้วยังไงมันต้องผิดแล้วคุณแม่บอกนี่จบนิติศาสตร์มาเอารุ่นไหมเอารุ่นไหมอย่างนี้ คนที่บอกว่าจบนิติศาสตร์เนี่ยคุณคือคุณหทัยรัตน์สมทวินอายุสามสิบห้าปีเป็นคุณแม่
แม่คุณผู้ชมตัดสินเอานะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตำรวจจราจรสพมาพตะพุธลงพื้นที่ไปกวดขันการจราจร
รถคันนี้กระบะอิซูซูสีเทาไปจอดอยู่ริมถนนในแนวขาวแดง
แน่นอนขาวแดงเราไปสอบใบขับขี่มาเรารู้ว่ามันห้ามจอด
แล้วที่สำคัญเป็นจุดกลับรถด้วยมันจอดไม่ได้
ขาวดำจอดได้เหลืองขาวจอดได้ชั่วคราว
ประมาณนั้นนะฮะก็เลยเข้าไปเขียนใบสั่ง

แต่กลับถูกครอบครัวนี้คนแรกนายพยอมแสงวันดีเจ้าของรถและครอบครัว
ไม่พอใจครับโอ้โหขึ้นเสียงขึงขังตะโกนด่าทอใส่ตำรวจ
ถ้อยคำคุณผู้ชมได้ฟังแล้วนะผมไม่ขอพูดซ้ำอีก
และอ้างว่าจอดรถแค่นาทีเดียวเขาทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะตำรวจพยายามที่จะชี้แจง
จุดนี้มันจอดไม่ได้ รวมไปถึงขอให้ทุกคนใจ
เย็นสงบสติอารมณ์กันหน่อยแต่ก็ไม่มีใครยอมลงไม่มีใครยอมฟัง
กระทั่งนายอิทธิพลสมทวินลูกชายของเจ้าของรถเมื่อสักครู่
เข้าไปโต้เถียงแล้วก็ไปชกเข้าที่เบ้าตาของร้อยตำรวจเอก
วิทยาวุฒิพันธ์รองสารวัตรปราบรามสพมาพตะพุธ
ตาเขียวช้ำทีเดียวไปชมอีกหนึ่งคลิปกันหน่อยครับ
ไม่มีคำสั่งสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ตรงไหน ตรงไหนอย่ามาจับอย่ามาจับกู ตรงไหน ตรงไหน กูลูกกูไม่ได้ทำอะไรผิด อ้าวโดนหรือยังโดนหรือยัง ทำไมอะอย่า เอาดิเอาดิ นี่ฮะ
โดนอีกหนึ่งข้อหาครับไปต่อยตำรวจด้วย
คุณแม่เขาก็ไม่ห้ามลูกเขานะ
ถืออยู่คุณแม่ถืออยู่คือถ่ายคลิปด้วยนะบางคนอาจจะสงสัยทำไม
ตำรวจเอกวิทยาก็รับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็
ก็ต้องไปตรวจสอบร่างกายกันแล้วก็เรียกนายอิทธิพล
ลูกชายของเจ้าของรถคนที่ต่อยเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหา
เรื่องของการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
แล้วก็ดูหมินเจ้าพนักงานในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
พร้อมกับเรียกนายพยอมเจ้าของรถกระบะ
แล้วก็นางสาวฮาไทยรัฐที่เป็นแม่ของเขาเนี่ย
คลิปแรกคือผู้ชายที่ชื่อพยอม

มึงไม่ใช่พ่อกูเนี่ยคนนี้เนี่ยก็คือเป็นพ่อถูกไหมเป็นพ่อของเด็กอายุ
สิบแปด ส่วนนางสาวฮาไทยรัฐคนนี้เลย

นิติธรรมศาสตร์รุ่นไหนคุณผู้ชมที่
จบนิติธรรมศาสตร์บอกเราหน่อยสิว่าเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่า
ก็เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนค่ะ
เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาทั้งคู่คือมีสีหน้าเรียบเฉยค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยทำตามกระบวนการ
มีการพิมพ์ลายนิ้วมือแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งเรื่องของสิทธิ์
เพื่อลงบันทึกประจำวันแล้วก็ปล่อยตัวไป
เพื่อยื่นคำร้องขอผัดฟ้องผู้ต้องหาทั้งสามคนต่อสาร

ส่วนนี้เมื่อสักครู่ก็มีชาวบ้านชาวช่อง
นำดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจกับตำรวจสพมาพตะพุธ
ยืนยันว่าจะไม่ยอมให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
ส่วนนางสาวฮาไทยรัฐที่บอกว่าอายุสามสิบห้าปี
แล้วก็เป็นคุณแม่แล้วก็กำลังตั้งคันอยู่
หลังจากที่รับทราบข้อกล่าวหาเสร็จ
ก็บอกว่าอยากให้สังคมรู้ว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
และเป็นผู้ถูกกระทำจากตำรวจ
เนื่องจากวันเกิดเหตุถูกตำรวจขอตรวจค้นภายในรถ
แล้วตำรวจก็ปิดประตูกระแทก รุนแรงเลยล่ะ

เธออ้างว่าตำรวจคือใช้มือไปผลักหน้าไปผลักอกเธอ
เนี่ยนะคะอันนี้เป็นคำอ้างของเธอนะ
และที่สำคัญตำรวจผลักเธอจนทำให้เธอเกือบล้มด้วย
เพราะว่าเธอกำลังตั้งคันอยู่
คุณไทยรัฐคะตั้งคันอยู่ก็ใจเย็นนะคะ
เพราะว่าจะกระทบกระเทือนลูกในท้องค่ะ
เขาก็เดินมาที่ที่เรายืนอยู่เนี่ย
พยายามจะบังคับให้เราลงรถลงมาแล้วก็ปิดประตูกระแทกใส่ ค่ะ
ทีหนึ่งทีนี้พอปิดประตูปุ๊บเราเริ่มถ่ายคลิปแล้ว
แล้วก็เริ่มมีปากเสียงกับเขาแรงขึ้นแล้ว

พอเขาปิดประตูกระแทกใส่ก็เลยใส่เต็มที่เลยทีนี้

ไม่พอใจผลักมาที่หน้าอกทีนึงค่ะ ค่ะผลัก

คุณผู้ชมไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเสียงในทีวีนะคะ
น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปเองนะฮะนี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะ
เป็นกำลังใจให้คุณตำรวจด้วยทำถูกแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องนี้พอถึงโรงพัก

แล้วพอพูดถึงคดีก็ต้องมีพยานสิคะ
แม่ค้าในตลาดในตำบลมาบตาพุธ
เห็นเหตุการณ์นั่นแหละเขาไปเป็นพยาน

บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้ว
และไปเป็นพยานแล้วให้ปากคำกับตำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คือเขาบอกว่าถูกชายชะกันประมาณหกคน
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับตำรวจ
ใช้มีดเข้าไปคมคูถึงแผงค้าเลย

ฐานแจ้งความเท็จและจะเรียกเงินค่าเสียหายตั้งสิบล้านบาท
รวมทั้งข่มขู่ว่าจะพาพวกมารุมโทรมในสามวันข้างหน้า
แม่ค้าที่ไปเป็นพยานตอนนี้หวาดกลัวเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งตำรวจเองก็ยืนยันว่าจะดูแลความปลอดภัยให้กับแม่ค้ารายนี้
เดินทางไปเป็นพยานให้กับตำรวจ
อกจากนี้คุณผู้ชมค่ะครอบครัวนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลมาก่อน

เขาช่วยไงเขาช่วยขุดคุยเข้าไป
ไปเจออีกหนึ่งคลิปเป็นพฤติกรรมของครอบครัวนี้
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมนะคะ

แล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ก่อเหตุลักษณะนี้
เพราะเมื่อปีหกศูนย์เคยก่อเหตุทะเลาะวิวาส
พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดท่าอิดอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรีมาแล้ว
และตอนนั้นก็ด่าตำรวจเหมือนกัน
ตำรวจของสพบังศรีเมือง
เล่าย้อนกลับไปนิดนึงบอกวันที่เกิดเหตุสามคน

นี่ก็ดูภาพสิรถติดยาวไหมล่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยโทรแจ้งตำรวจจราจรให้เข้าไปไล่
แล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายเหมือนกันในคลิป

แม้ว่าสุดท้ายทุกฝ่ายจะแยกย้ายกันไป

ก็ตามเหมือนครั้งนี้เหมือนปีนี้
แต่ว่าคลิปอยากให้ย้อนดูกันสักนิดนึง
เหตุการณ์ปี หกสิบ เป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันค่ะ
เอาละดังละเป็นเน็ตไอดอลสมใจแล้ว

วิรกรรมของครอบครัวนี้ยังไม่หมดเท่านี้ครับ
นี่ฮะล่าสุดโลกโซเชียลยังตามกันต่อนะฮะ

สองแม่ลูกก็คือนางสาวฮาไทยรัฐแล้วก็นายอิทธิพลเนี่ย

กำลังไปด่าทอตำรวจถึงโรงพักปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนเลี้ยงช้างอีก
คนเลี้ยงช้างก็จะไปดำเนินคดีกับเขาด้วย
ไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะ คุณไม่บันทึกอะไรมากกว่านี้เลยเหรอ สำนวนเรายังไม่เห็นสำนวนเลยแม้แต่น้อยเดียวว่าคุณบันทึกลงไปว่ายังไงบ้างแล้วผู้เสียหายมาร้องทุกข์แต่คุณไม่เขียนบันทึกให้เราได้เห็นเลย
ใช่ไหม ผมจะบันทึกแล้วลง

ตรวจสอบได้ที่ประจำวันโอเคไหมฮะ แต่เราแจ้งความแล้ว ไม่รับเรื่องใดๆเดี๋ยวดูกัน
ดูเวลาวันเวลาดูว่าเขาจะพิมพ์มาหลังจากที่เราพูดหรือก่อนเราพูดแล้วเรามาดูกันว่าเขาจะพิมพ์ตามที่เราบอกหรือเปล่าหรือว่าคิดเอาเอง ดูแล้วแต่ละคนก็ไม่น่าจะรับผิดชอบอะไรได้หรอกดูซิ คือคดีนี้เนี่ย
ผู้เสียหายเร่งรัดให้ตำรวจดำเนินคดีคนเลี้ยง
ช้างโดยอ้างว่าถูกทำร้ายถูกดูหมินประมาท

โวยวายลั่นโรงพักเลยฮะ

เพื่อประจานการทำงานของตำรวจ

ว่าสังคมออนไลน์โหนกระแสนี้

เสื้อที่ใส่เมื่อสักครู่ในคลิป

ขายเสื้อแขนยาวตามเทรนด์กำลังฮิต
ใส่แล้วไม่เก่งไม่มีพลัง

ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท ใส่แล้วมีพลัง
เออเน็ตไอดอลของจริง

ใช้แล้วฝีปากกล้าคือเคสเหมือนของแม่เขา

เนื้อหอมมีคนรุมร้อม

อันนี้ขาย ห้าร้อยห้าสิบ รวมค่าส่งด้วย

เป็นสินค้ากำลังฮิตมาแรง

แล้วรับประกันใจกล้าต่อสู้กับตำรวจได้

คุณผู้ชมแน่จังเลย
โอ้โหเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส

จับผมเลยมาจับผมเลยเป็นสัญลักษณ์เหมือนแบบ

อยากให้คุณผู้ชมบอกลูกหลานที่ดูอยู่ด้วย
ว่าสิ่งที่ได้ชมไปมันไม่ถูกต้อง
เพื่อเด็กรับชมอยู่อย่าทำตามนะ
อันนี้ไม่ถูกไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ

ชอบสินค้านะเขาขายรวมกันไหม?

แม่ใช้อันหนึ่งลูกใช้อันหนึ่งอย่างนี้มีไหม